ให้ดูรถเก๋งคันสีแดงซ้ายมือ ที่ต้องหลบรถพ่วงเนี่ยเข้าไปวิ่งอยู่บน
ทางเห็นไหมคะ หนุ่มคนขับรถส่งผักสายถ่ายภาพนี้ไว้ได้นะคะ
คุณผู้ชมถ่ายภาพนี้ไว้ได้แล้วนำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กระบุบอกว่า
พี่เขาใหญ่หลบหลบหลบเขาหน่อยและไม่เห็นรถนำขบวนนะ
รถติดยาวแต่ไม่มีใครกล้าแซงไหนใครจะกล้าแซง
ใช่อะเนอะ รถคันที่ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะเป็นรถส่งผักสายใต้นะฮะ
ใครไม่ด่วนไม่ต้องรีบพร้อมกับระบุพิกัดถนน
สาย สี่เก้าหนึ่ง อีกสักประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรจะเข้าอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ไม่ต้องเดานะส่วนใหญ่ก็ตำหนิแล้วค่ะ
แหมเป็นก๊อฟก๊อฟกล้าแซงไหม
ผมว่ามันแซงไม่พ้นอะ เพราะว่ามันน่าจะ ล้ำเข้ามาในเลนของเราเยอะพอสมควร ไม่พ้น
กล้าแซงนะเห็นไหม

ทำไมมันไม่ขนแนวตามแนวรถอย่างนี้เนอะ แนวยาวของ

คลิปไหนเด็ดเราจะเอามานำเสนอให้ได้รับชมกันแบบนี้